นะครับส่วนวันนี้ก็มีเกมบิ๊กแมชนะครับเมืองทองจะดวนกับทางบุรีรัม
ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูเกมเมื่อวานนี้นะครับกันก่อนเลย ก็นัดที่
สิบเก้า ครับประจวบเองเปิดบ้านเจอชลบุรีครับ เกมแรกในเล็กแรกนะครับ
ฉลามชนชนะมาหนึ่งศูนย์ แต่ดูลูกนี้ของเฉลิมพงศ์ครับ
ปั่นฟรีคิกเข้าไปเลยครับนาทีสามสิบเอ็ดชลบุรีนำก่อนนะครับ
แล้วต่อมาเนี่ยดูไฮไลท์ตรงนี้ครับโอ้โหเดี๋ยวยิงสวยเลย
เป็นกองหลังที่ยิงได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วนี่คือช็อตที่เป็น
จังหวะแฮนด์บอลของนพนนท์ครับผู้ตัดสินไปเช็ค วี อาร์ แล้วก็ให้จุดโทษ
โรซ่ายิงเข้าไปเลยเด็ดขาดมากนะครับประจวบตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ
นาทีสี่สิบสอง แล้วก็ต่อมาครับประจวบนำ สองหนึ่ง จากธนาสิทธิ์ครับ
โอ้โหคนนี้ฮอตจริงครับยิงแบบหมดจดไปเลย
แล้วครึ่งหลังครับดูช็อตเนี้ยเบิ้ลมาก่อนครับ
ยิงมุมแคบเลย แล้วก็มาต่อเนื่องครับ
จังหวะเล่น จ่ายบอลแล้วก็ยิงโอ้โหถือว่ายิงซ้ายสุดสวยเลยครับ
แล้วก็จบเกมครับประจวบก็ชนะด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งนะครับ
มีเพิ่มเป็นยี่สิบแต้มอยู่ที่สิบสองครับชลบุรี
มี สามสิบหก แต้มเท่าเดิมนะครับอยู่ที่สามตามหลังจ่าฝูงบุรีรัมย์อยู่
สิบสองแต้มแต่ว่าแข่งมากกว่าหนึ่งนัดด้วย ส่วนอีกคู่นะครับ
ที่น่าสนใจลำพูนอันดับสิบสี่นะครับอยู่โซนตกชั้นนะครับ
พบกับ บี จี ปทุมอันดับเจ็ดนะครับ ถือว่าไปเล่นที่สนามเชียงใหม่นะครับ
นาทีสิบสามลำพูนนำหนึ่งศูนย์ครับจังหวะเตะมุมอันโตนิโอเปิดเข้ามา
แล้วเป็นทางสารวุฒิอินแป้นนะครับที่มาโฉบมงเสาแรกเสียบมุมเข้าไปเลยครับ
หนึ่งศูนย์ แต่ว่านาทีสามสิบสี่ครับลำพูนขยับหนีเป็นสองศูนย์ครับ
จังหวะนี้ หม่องหม่องละวินนะครับให้มาที่บิลโรซิมา
แปง่ายๆเข้าไปนะครับ เนี่ยครับจ่ายกลับมาแล้วก็มีหน้าที่แปรวางเท้าเข้าไป สองศูนย์ ครับ
นาทีแปดสิบเจ็ดลำพูนหนีสามศูนย์ครับ
ลูกไฟลูกนี้ของทางหม่องหม่องลาวินครับกดด้วยขวาเสียบมุมเข้าไปเลยนะครับ
เอาไม่อยู่ครับแม้ว่าจะ พุ่งมาถูกทางก็ตามนะครับ
สำหรับกิติพงศ์จบเกมลำพูนชนะ บี จี สามศูนย์ครับ
เป็นชัยชนะเกมแรกในไทยลีกเลขสองของลำพูนนะครับเก็บเพิ่มเป็นสิบแปดแต้ม
ขึ้นมาอยู่ที่สิบสามนะครับส่วนบีจีมียี่สิบห้าแต้ม
อยู่ที่เจ็ดเท่าเดิมนะครับ มาที่คู่นะครับขอนแก่นยูครับ
อันดับสิบเอ็ดเจอกับการท่าเรืออันดับที่หกนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกครับ
เมื่อวานนี้ เริ่มเอานี้ก่อนนะครับมีจังหวะที่เป็น จุดโทษนี่แหละครับ
ไฮมิลตันไป ยกเท้าสูงครับใส่ทางกรอมเมนผู้สินเช็ค วี อาร์ แล้วก็
ให้เป็นจุดโทษกับทางขอนแก่นนะครับ นี่ครับคุณนาทีชูสุวรรณนะครับ
ผู้สินในเกมวันนี้เอง ก็ยิงเนี่ยมันติดเซฟแต่ว่าตามซ้ำเข้าไปแล้วครับ
นาที สี่สิบห้าบวกหก ครับ ก็ หมดจดเลยครับจักรีพลพลแล้วดีใจท่าโรนัลโดด้วยครับ
เนี่ยครับสู้ซะถึงทีครับก็จบเกมด้วยสกอร์นี้นะครับ
ขอนแก่นมีเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับอยู่ที่ สิบ การท่าเรือก็มีแค่ ยี่สิบเจ็ด แต้มเท่าเดิมนะครับอยู่ที่
นะครับอีกคู่นะครับหนองบัวเสมอโคราช หนึ่งหนึ่ง ครับ
แต่ควันหลงหลังเกมนี้ครับที่การท่าเรือแพ้ขอนแก่น
ศูนย์ต่อหนึ่งเนี่ยมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับ
ศร้าใจทุกคนก็มีหัวใจครับขอให้ตัดสินให้ยุติธรรมครับ
ก็น่าจะเป็นการพูดถึงจังหวะนาทีห้าสิบเก้าที่การท่าเรือเนี่ย
เกือบจะได้จุดโทษนะครับที่อลงกรจนาทองเอง
คือไปขวางทางวิ่งของบดินเนี่ยผู้สิทธิ์ตอนแรกให้จุดโทษ
แต่ว่าไปเช็ค วี อาร์ แล้วก็มีการริบจุดโทษคืนไปในที่สุดครับ
ส่วนบิ๊กแมชวันนี้นะครับไทยลีก
เมืองทองยูเต็ดนะครับทีมอันดับเก้าก็จะพบกับบุรีรัมย์จ่าฝูงในเวลา
หนึ่งทุ่มตรงนะครับเล็กแรกบุรีรัมย์เปิดบ้านเสมอหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ก่อนเกมการแข่งขันมาซาทาดาอิชิอิผู้สอนของบุรีรัมย์นะครับ
ก็บอกว่าความพร้อมก่อนเกมบุรีรำในการเจอกับเมืองทอง
ไม่ว่าจะเป็นเกมลีกหรือว่าบอลถ้วยนะครับไม่ได้มีความแตกต่างกัน
ละเอียดเพื่อให้นักเตะลงสนามไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ
เกมนี้ บุรีรำเองนะครับไม่มีผู้เล่นติดโทษแบน
เกมนี้จะกลับมาใช้งานนพพลละครพลเป็นมือหนึ่งนะครับ
ส่วนธีรทรบุญมาทันโกลันคาวซิชฟิลิป บุสคิสนะครับ
แล้วก็สุประชัยใจเด็ดเนี่ยผ่านความฟิตพร้อมออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับ
ส่วน มาริโอรอฟสกี้นะครับ
กุญซื้อของเมืองทองก็บอกว่าเกมนี้ไม่มีอะไรต้องคุยก่อนเกมนะครับ
ในเรื่องของการกระตุ้นเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ย
รู้หน้าที่กันอยู่แล้วและรู้ว่าเกมนี้สำคัญกับเมืองทองแค่ไหนนะครับ
รู้ว่าต้องทำอะไรไม่จำเป็นต้องกระตุ้นนะครับ
ตอนนี้ไม่ได้วางเป้าหมายอะไรเอาไว้นะครับไม่มีเกมบอลถ้วยแล้ว
ที่ของเมืองทองหลังจากนี้คือทำให้ดีที่สุดในทุกเกมนะครับโฟกัสของเราตอนนี้คือการเจอกับบุรีรัมย์แล้วก็ต้องเอาให้ได้นะครับความพร้อมเกมนี้ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนนะครับสำหรับเมืองทองแต่ว่าต้องเช็ค ฟิตผู้เล่นหลายคนเลยนะครับ
ทางเยสเปอร์นีโฮมซาดอร์มีซาเยฟวีระเทพป้อมพันธ์
รวมทั้งเอลิกโจฮาน่านะครับซึ่งภาพรวมนักเตะแกนหลักเนี่ย
ก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับสถิติการพบกันสักหน่อยครับ
ที่พบกับบุรีรามยูเนเต็ดในไทยลีกหนึ่งนะครับ
ถือว่าเป็นการแพ้ต่อคู่แข่งรายเดียวที่มากที่สุดของเมืองทองอีกด้วยนะครับ
ส่วนโปรแกรมคู่อื่นในไทยลีกวันนี้นะครับ

แล้วก็หกโมงครึ่งลำปางพบกับเชียงรายครับ มาที่ความเคลื่อนไหว